ท่านผู้ชมครับที่นครราชสีมานะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเธออายุสี่สิบสองปีนะฮะต้องมาเสียชีวิตเพราะว่าถูกเพื่อนร่วมงานที่เคยเป็นอดีตนักมวยเนี่ย เมา เมาแล้วเตะข้านคอเข้าไป นี่ฮะ
เดี๋ยวดูนะครับช่วงที่พยายามปั๊มหัวใจกันนะครับ
ไหนญาติไหนญาติ อันนี้ญาติญาติโดยตรงอะ ลูกชายเขาไม่ เอาเอากระดาษทิชชู่ห่อไว้ ไหนญาติไหนญาติ อันนี้ญาติญาติโดยตรงอะ ลูกชายเขาไม่อยู่นี่ค่ะเขามีลูก เอาเอากระดาษทิชชู่ห่อไว้ ไหนญาติไหนญาติ อันนี้ญาติญาติโดยตรงอะ ลูกชาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นแปดโมงครึ่งยี่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ในพื้นที่ตำบลสีคิ้วอำเภอสีคิ้วนะครับ
หลังจากรับแจ้งเหตุเนี่ยตำรวจก็มาตรวจสอบนะฮะ
วันนี้ทางลูกชายนะครับลูกชายของผู้ตายชื่อว่านายขวัญนะ
ก็ไปแจ้งความกับสพศรีคิ้วแล้วบอกว่าแม่เนี่ยคือนางจำปาตานแสงเนี่ย ตอนนี้เสียชีวิตแล้วนะฮะ
บอกว่าแม่ทำงานเป็นพนักงานของกองสาธารณสุขเทศบาลเมืองศรีคิ้วถูกนายอานนท์ภูมิพันธ์อายุสามสิบสองปีนะครับ
ที่ทำงานเป็นพนักงานกองช่างเทศบาลเมืองศรีคิ้ว แล้วมีบ้านพัก อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะฮะทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
หลังเกิดเหตุได้แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยพาแม่ส่งโรงพยาบาลศรีคิ้วแต่สุดท้ายแม่ก็เสียชีวิตก็เลยมาแจ้งความกับตำรวจนะครับ
ลูกชายของผู้ตายบอกว่า มีอาชีพขายเสื้อผ้าขายเสื้อผ้าเร่นะก็เร่ขายไปตามตลาดนัดต่างๆส่วนแม่เนี่ยทำงานเป็นพนักงานอยู่ที่เทศบาลเมืองสีคิ้ว
บ้านพักเป็นห้องแถว อยู่ติดกับบ้านของนายอานนท์นะครับเพราะเป็นเพื่อนร่วมงานกัน เพื่อนร่วมงานของแม่ที่อยู่ใกล้ๆบอกว่าคืนวันเกิดเหตุนะครับ ค่ะ
ช่วงหัวข้ามนายอานนท์เนี่ยไปกินเหล้ามาแล้วก็กลับมาที่บ้านพักนะครับมาถึงก็เอะอะโวยวายนะครับแล้วก็ ต่อว่าด่าทอท้าทาย นางจำปาผู้ตายโดยไม่ทราบเหตุผล
นะนางจำปาก็รำคาญก็เลยเปิดประตูออกมาบอกว่าถ้าเมาก็ไปนอน อ่าจะได้ไม่รบกวนคนอื่นแค่นั้นแหละนายอานนท์ไม่พอใจตรงเข้าไปชกก่อนนะฮะชกนางจำปาตามลำตัวก่อนที่ใบหน้าด้วยแล้วก็เตะเข้าก้านคออีกทีหนึ่งจนนางอานนท์เนี่ย ล้มลงหมดสติอยู่เลยนะครับเพื่อนร่วมงานอืม ก็รีบแจ้งกู้ภัยกู้ภัยก็มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็เสีย

พากันเข้าห้องไปเนี่ย โอ้โหนางรังปัญญาบอกว่ามันโหดร้ายมากนะเห็นกับตาเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นพร้อมจะไปเป็นพยานให้สุดท้ายตำรวจก็จับตัวนายอานนท์ได้นะคะนายอานนท์ก็เป็นอดีตนักมวยชื่อดังนะคะรับสารภาพว่าชกหน้าแล้วก็เตะเข้าที่ก้านคอของนางจำปาสามครั้งค่ะบอกว่าตอนนั้นเมา บอกว่าเมาไม่มีสติ ตำรวจ แม่ อืม
วจปัสสาวะปรากฏว่ามีสารเสพติดในร่างกายนะคะแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่สุดท้ายเนี่ยนางจำปาเสียชีวิตก็ต้องเพิ่มข้อหาให้มันหนักขึ้นนะคะว่าทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะตามเรื่องนี้ให้ต่อค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปดูภาพเหตุ